ตัวเลขของโควิด สิบเก้า เพิ่มขึ้นมาวันนี้เนี่ยแถลงข่าวของสบค สิบเก้า ราย

เป็นความสำเร็จระดับหนึ่งแต่อย่างที่บอกไปว่ากาดตกไม่ได้
เหมือนนักมวยเอากาดขึ้นมาก่อน อย่าพึ่ง ใช่ค่ะ
ให้มันลดมากกว่านี้แล้วมาตรการที่มันล็อกเราอยู่

คือถ้าเป็นไปได้อยากให้ตัวเลขเป็นศูนย์ทุกวัน
ถูกต้องนะฮะไปดูความคืบหน้านะฮะ
นายแพทย์ทวีสินวิสุนุโยธินโคศกสวบคแถลงวันนี้
มีผู้ป่วยโควิดสิบเก้ารายใหม่เพิ่มขึ้นมาสิบห้ารายคุณผู้ชม
ก็เป็นกลุ่มผู้ป่วยที่ไปสัมผัสกับผู้ติดเชื้อ
แล้วก็ไปในจุดที่มีการแพร่ระบาดสิบราย
กลุ่มผู้ป่วยรายใหม่ห้ามรายเป็นคนไทยกลับจากต่างประเทศหนึ่งราย
ในแหล่งชุมชนหนึ่งรายอาชีพเสี่ยงสามราย
แล้วก็มีผู้ที่รักษาหายเพิ่ม สองร้อยยี่สิบสี่ ราย
แต่ว่าก็มีผู้เสียชีวิตเพิ่มหนึ่งศพ
เป็นหญิงไทยอายุห้าสิบแปดปีเป็นแม่บ้านครับ
เขามีโรคประจำตัวนะฮะก็คือเบาหวานกับความดันโลหิตสูง
ไขมันในเลือดสูงแล้วก็มีภาวะอ้วนด้วย

เริ่มป่วย ยี่สิบ มีนาคมมีไข้ไอมีเสมหะ
มีนาคมเข้าโรงพยาบาลนะฮะ
แล้วอาการก็เริ่มแย่ลงหอบเหนื่อย
แล้วก็เสียชีวิตยี่สิบเอ็ดเมษายน
รวมสะสมในไทยตอนนี้มีผู้ติดเชื้อ สองพันแปดร้อยยี่สิบหก ราย
กลับบ้านไปแล้ว สองพันสามร้อยห้าสิบสอง ราย
รักษาตัวที่โรงพยาบาล สี่ร้อยยี่สิบห้า ราย
และเสียชีวิตสี่สิบเก้าศพ

แต่ว่ายังวางใจไม่ได้
เพราะตัวเลขวันนี้คือผลในช่วงของการปฏิบัติงาน
ปฏิบัติตัวในช่วง หนึ่งถึงสอง สัปดาห์ที่ผ่านมา
แต่ว่าการปฏิบัติตัวของประชาชนวันนี้
จะมีผลอีกสิบสี่วันข้างหน้า

เราอยากให้มีตัวเลขที่มันลดลงมากกว่านี้

จะต้องพิจารณาถึงตัวเลขของผู้ป่วยรายใหม่
และข้อมูลของกรมควบคุมโรครวมกันเข้าไป
สิ่งเหล่านี้เป็นตัวชีวัตรว่าเราจะผ่อนปลนได้ไหม

แต่ยืนยันว่ายังไม่มีการยกเลิกมาตรการ
เป็นลักษณะของการผ่อนปลนบางอย่างเท่านั้น
เพราะตอนนี้สถานการณ์รอบประเทศยังน่าเป็นห่วง
สิงคโปร์นะเป็นพันคนนะรอบหนึ่งวันนะฮะ
การผ่อนปลนจะต้องทดลองในกลุ่มจังหวัด
หรือบางพื้นที่ที่เขามีผู้ติดเชื้อลดลงเป็นศูนย์แล้ว
แต่ว่าสุดท้ายต้องรอมติคอรมอลและมติของสวบคก่อนนะ
ตอนนี้ยังไม่มีการผ่อนปลนใดทั้งสิ้นย้ำแบบนี้นะครับ